รายชื่อ เรื่องรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนนะครับ ก็จะมี หนึ่ง คนที่แน่นอนจะไม่ได้เล่นในเกมเจอกับมาเลเซีย
นั่นก็คือธีรทรบุญมาทันแต่ว่าทางนิชิโนเนี่ยมีความต้องการตั้งแต่แรกแล้ว
ก็คืออยากให้เดินทางไปด้วยไปซ้อมด้วยเพราะว่าเกมกับเวียดนามมันต่อเนื่อง
มีเวลาพักไม่เยอะประมาณสักสี่วันได้ธีรทรก็พ้นโทษแบนกลับมาแน่นอน
ต้องเป็นตัวจริงในการชี้ชะตากับเวียดนามแน่ครับ
ซึ่งการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ ผู้เล่นของอากิระนิชิโนะเพิ่งจะประกาศไปเมื่อช่วงประมาณเที่ยงๆนะคะ

ก็เป็น ยี่สิบสี่ ผู้เล่นที่จะเล่นในเกมที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนมาเลเซียแล้วก็เวียดนามในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม จี นัดที่สี่ แล้วก็นัดที่ห้า
ซึ่งสาเหตุที่อาเกียรานิชิโนนำผู้เล่นไป ยี่สิบสี่ คน
เนื่องจากว่าเกมแรกกับมาเลเซียเทียทรบุญนาทันติดโทษแบนไม่ได้ลงสนามแน่ๆนะคะก็จะส่งรายชื่อ ยี่สิบสาม คน
หลังจากนั้นก็จะตัดตัวเหลือยี่สิบสามคนอีกที
แต่ว่าคนที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะอยู่กับทีมไปจนจบเกมกับเวียดนามเลยค่ะ
ก็คือยังไม่รู้นะครับว่าจะมีหนึ่งคนที่สลับมามาหลุดแทนธีราทรในเกมแรกอาจจะเป็นใครเท่านั้นแหละ

คนนะครับได้ชนะทิพย์สงกระสินมาเสริมทีมอีก

ดังนั้นเนี่ยนะครับแกนที่ออกมาประตูก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง

แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ถ้าจริงมีมากกว่าสามคนนั่นแหละ
แต่ว่าพอคัดจริงแล้วเนี่ยประสบการณ์สามคนก็ดูจะเหนือกว่าคนอื่นนะครับ
กองหลังก็มีมาเดียลทอมเบียพันศาเหวิบูลเอเลสดอเลาะ
นี่ก็หลุดเข้ามาอยู่ในชุดนี้ต่อเนื่อง
แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมหลักอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ
ก็ต้องรอลุ้นในเกมบอลโลกรอบคันเลือกสำหรับเอเลียสนะครับ
ซ้ายธีรทรกรกฎก็ทดแทนกันในเกมกับมาเลเซียสลับกันอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่า อุ้มเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาเกมเวียดนามก็ยืนเป็นตัวจริงอยู่แล้ว ค่ะ
ส่วนแบ็คขวานะคะก็จะมีนิติพงศ์เสรานนท์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ
นอกนั้นก็มีนรึบดินเวียวัตโนดมแล้วก็ทิสตองโดด้วย
เบียดกันมันซึ่งดูแล้วเนี่ยโอ้โหทางนิติพงศ์เนี่ยโชว์ฟอร์มเกมล่าสุด
ลำบากใจแทนนิชิโนเพราะการกลับมาของทิสตองโด ด้วย
ก็นั่นจะเบียดกันยังไงก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ
กลางที่น่าสนใจตำแหน่งที่หลุดเนี่ยนะครับ
มีทิศิพันธ์พ่วงจันทร์จากโออิตะทรินิตะนะครับ
คือหลุดโผล่ชุดนี้หลายคนบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าข่าวเนี่ยดูสมบูรณ์แล้วนะ
แต่ว่าลงเล่นในลีกเนี่ยเขายังไม่ได้ลงแบบเต็ม
อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งอากิระนิชิโนะก็ต้องเข้าใจว่า
เขาเลือกนักเตะที่ฟิตเต็มร้อยเพราะว่าเขาวิ่งทั้งเกม
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าชุดก่อนหน้านี้ก็เล่นดีมากแล้วไง
ดังนั้นเดี๋ยวนิวค่อยให้กลับมาแบบสมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
จะได้กลับไปเรียกความมั่นใจในหลีกแล้วเดี๋ยวมาเล่นทีมชาติ
จะได้เล่นกันยาวไปเลยนะครับส่วนแกนหลักเป็นยังไงบ้าง
มีเมซี่เจนะคะก็กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
หลังจากที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้นะคะ
นอกจากนี้ก็มีเอกณิตปัญญาสุภโชคสารชาติสารัฐอยู่เย็นพิธีวัฒน์
สุจิตธรรมกุลศาสลักไหนประโคนที่ประสานกันได้ดีมากในเกม
กองหน้าครับก็ตัดทาง ชนานันท์ป้อมบุภาแล้วก็ธีรพลเยาะเย้ยนะครับ
คือหลุดโผล่ตามคาดแต่เรียกเข้ามาซ้อมเพราะว่าโชว์ฟอร์มดี
นิชโนก็อยากจะลองดังนั้นเนี่ยแกนหลักก็เหลือสามคนนะครับ
ธีรสินสุภชัยแล้วก็สุพนัทเนี่ยก็จะเป็นแกนหลัก
ซึ่งจริงใจของหลายคนบอกว่าไม่อยากให้เล่นเลยกลัวเจ็บ
เพราะว่ามาเป็นซุปเปอร์ซับในชุดใหญ่เนี่ยมีโอกาสลงไป
ก็ถือว่าเริ่มจะทำงานได้ดีขึ้นแล้วเริ่มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้ว ได้